ลวงโลกค่ะชายขายลอตเตอรี่ที่ไปโกหกโลกสังคมออนไลน์
บอกว่ามีคนมาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงตัวเองและถูกลอตเตอรี่ไปตั้งเก้าสิบล้านบาท
สรุปแล้วลอตเตอรี่อันนั้นเขาทำขึ้นมาเองนะเพื่อเป็นลักษณะของการตลาดให้คนเนี่ย
เข้ามาเห็นว่าล็อตของเขาลอตเตอรี่ในแผงของเขา
ถ้าใครมาซื้อดวงดีแน่นอนนะคะแต่สรุปสุดท้ายมันเป็นเรื่องหลอกลวงสิคะ
ศาลชั้นต้นก่อนหน้านี้ตัดสินจำคุกเข้าไปนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ถึงศาลอุทธรณ์ค่ะ
มีคำสั่งออกมาแบบนี้นะคะปรับ หกหมื่น บาท หกหมื่นสองพัน บาท
โทษจำคุกสองปีกับสิบห้าวันแต่ให้รอลงอาญา
คำว่าให้รอลงอาญาก็คือตอนนี้พีชออกมาจากคุกแล้วนะคะ
หลังจากที่สารชั้นต้นตัดสินไปเขาไปอยู่ในคุกได้สักพักหนึ่ง
ตัดสินออกมาแบบนี้ค่ะเขาบอกเขาดีใจมากนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายธนวันคำแหงพลอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
พีชแผงแตกเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่จากคดีดังนะคะ
ที่บอกว่าตัวเองหลังบอกว่าตัวเองเคยถูกสารชั้นต้นพิพากษา
มีความผิดสามข้อหาประกอบด้วย
ขายสลากินแบ่งเกินราคาจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สองพัน บาท
แต่ให้การรับสารภาพสารลดโทษกึ่งหนึ่งค่ะเหลือจำคุกสิบห้าวันปรับ สองพัน บาท
ข้อหาปลอมและใช้เอกสารปลอมสารพิพากษาจำคุกข้อหาใช้เอกสารปลอมจำคุกหนึ่งปี
และสามความผิดพรบคอมพิวเตอร์จำคุกหนึ่งปีรวมเป็นสองปีสิบห้าวัน
ส่วนข้อหาช่อโกงนะคะสารยกฟ้องไป
ล่าสุดสารอุทธรณ์มีคำตัดสินยืนยันตามศาลชั้นต้น
คือมีโทษทั้งจำและปรับ
สำหรับโทษปรับสารสั่งปรับเป็นเงิน หกหมื่นสองพัน บาท
ส่วนโทษจำคุกสองปีสิบห้าวัน

ถึงการกระทำที่มันไม่เหมาะสม
เห็นสมควรว่าโทษจำคุกนี้ให้รอลงอาญาไว้ก่อนค่ะ
คุมประพฤติจังหวัดสมุทรสาครและให้บำเพ็ญประโยชน์แปดครั้งในระยะเวลาหนึ่งปี
พีชบอกว่าหลังจากฟังคำตัดสินแล้วตัวเองกับครอบครัวค่ะดีใจมาก
และหลังจากนี้จะเดินหน้าขายลอตเตอรี่ต่อไปนะคะ
โดยจะไม่หวนกลับไปสร้างเรื่องสร้างราวแบบนั้นอีก
เหตุการณ์ตอนนั้นถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพง
โดยเฉพาะเรื่องของการโพสต์เรื่องราวที่มันไม่จริง
ลงในโลกโซเชียลมีเดียฟังเสียงเขาค่ะ เป็นบทเรียนราคาแพงมากครับผมเป็น อะไรที่
พอสารตัดสินก็รู้สึกว่าโล่งครับผมจะได้รู้ว่าเราจะวางแผนชีวิตเดิน ต่อไปแบบไหนจะได้เต็มที่ในสิ่งที่ทำคือขายหวยจะได้
ขายเต็มที่จะได้ทำอะไรที่แบบเต็มที่ทุกทีครับผมครับ
ชาวเน็ตเขาก็เก่งจริงเนาะเรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับชาวเน็ตนะ
ตอนแรกก็คือการไปสังเกตตัวเลขที่มันระบุอยู่ด้านหลังสองตัว
มีการเปลี่ยนแปลงคือเขาเอาลอตเตอรี่ที่อยู่ในแผงของเขา
ที่มันมีลักษณะตัวเลขคล้ายกับรางวัลที่หนึ่งในช่วงเวลานั้น
แล้วเขาเอามาดัดแปลงสองตัวท้ายชาวเน็ตเก่งมากเลยอะ
ก็ถือว่าจบนะคะอาพิษ ก็เป็นบทเรียนไปผิดเป็นครูนะคะ